กันอีกแล้วสำหรับครอบครัวสุขพิมายนะคะเมื่อสองอดีตภรรยาอย่างพี่การวิพากรและ
แซนวิชประพาดาเขาแท็กทีมกันค่ะไล่อีฟประภาดาภรรยาคนปัจจุบันของพี่เสก
ออก จากบ้านของ พี่เสกนะคะ โดยพี่ การเนี่ย ได้ไลฟ์ สด เหตุการณ์ดังกล่าวยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงจะขนอะไรไป ให้หมดก็ ขนไป อัน นี้ก็ ขนไปทิ้งให้หมดนางฟ้าของโซ
ใช้ชื่อคลิปว่าขับไล่คอนกรีตเสริมใยเหล็กโอ้โหเราไปชมภาพเหตุการณ์บางส่วนที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอามีดมาดิแซนเอามีดมาดิ สงสัยต้องฟันเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย
ค่าน้ำก็ต้องจ่ายนะเว้ย มีปัญญาป่ะน่ะ เอามีดอีโต้มาดิ

เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยอีกกี่นาที
อีฟเอ้ย เอาเหรียญมาพอประตูห้องน้ำแค่เหรียญก็งัดออก
ไม่ได้อาบน้ำนี่ ไม่ได้อาบน้ำนี่
โทรศัพท์อยู่เห็น เนี่ยใส่ไม่ได้ใส่เสื้อใน
อ้าว ชุลมุนกันนะคะ ใช่ค่ะ อารมณ์มาเต็ม
ระหว่างที่ไลฟ์ไปเนี่ยพี่การก็ด่าไปด้วยนะคะ
แซนวิชก็จะคอยบอกให้พี่การใจเย็น
แล้วก็ให้อีฟออกจากบ้านไปดี

จะได้ไม่ต้องมามีปัญหากับพี่การอีก
แถมยังช่วยอีฟเนี่ยเก็บของใช้ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับแซนวิชนะ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ยุติลงด้วยการที่อีฟเนี่ย
นั่งรถตู้ออกไปจากบ้านนะคะโดยมีการเก็บข้าวเก็บของนะคะเนี่ย
คนที่เห็นอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรกับคุณอีฟนะคะ
แต่ก็มาช่วยขนของแล้วก็นั่งรถตู้คันสีน้ำตาลนี้ออกไปนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราเองก็ได้ติดต่อสอบถามไปยังอีฟแล้วล่ะ
แต่ว่าคุณอีฟเนี่ยไม่ตอบก็เลยถามไปยังแม่น็อตแม็กซิม
ซึ่งแม่น็อตเนี่ยเขาเคยดูแลอีฟอยู่
แม่น็อตเองก็บอกว่าโทรไปก็ตัดสายเหมือนกันก็ไม่ได้รับสายเหมือนกันนะสำหรับคุณอีฟนะ
แล้วแม่น็อตเองก็ยังตั้งคำถามนะคะว่าอีฟเจอขนาดนี้เนี่ยทำไมคุณเสกไม่ทำอะไรเลย

ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าศึกนี้ไม่น่าจะจบง่ายนะคะ
ก็ค่อนข้างดุเดือดพอสมควรแต่ก็ยังไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แต่เมื่อคืนนี้ในอินสตาแกรมของคุณอีฟเนี่ยได้ลงรูปคู่กับพี่เสกเมื่อประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงที่ผ่านมา
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวอีกทีว่าตอนนี้เนี่ยอีฟไปอยู่บ้านคุณแม่แล้วจริงหรือยัง
นะคะในคลิปก็บอกด้วยนะคะเห็นพี่การบอกว่าเนี่ยมีการแบบว่าเปิดเผยแชทไลน์นะว่ามีการเช่าบงเช่าบ้าน
ราคาเดือนละห้าหมื่นนะคะมีปัญญาจ่ายเหรอเดือนละห้าพันก็พอแล้ว
ชาวเน็ตเองตอนนี้ก็แบ่งทีมออกเป็นสองฝั่งสอง
บางคนก็สงสารอีฟแต่บางคนก็เข้าใจ
หัวอกคนเป็นเมียหลวงเมียนัมเบอร์วัน
แต่ก็กลายเป็นอดีตภรรยาไปแล้วนะ
เออนะคะไลฟ์สดโอ้ยคุณคนดูกับยอดกับแสนนะโอ้นะคะเยอะเจียวคุณผู้ชมค่ะ